กำลังเป็นที่วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลค่ะ
เขาโพสต์ภาพเด็กนักเรียนหญิง

คือเป็นลักษณะที่ว่าน้องคนนี้ถูกเพื่อนกระโดดถีบหน้าอก

ไม่ยอมพาไปโรงพยาบาลเพราะอ้างว่าไม่มีรถ
นี่ค่ะเป็นภาพภาพนี้
แต่ว่าทางโรงเรียนออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
มนุยการโรงเรียนออกมาชี้แจงแล้วว่า
พาไปส่งโรงพยาบาลมีคุณครูไปด้วย

คุณไม่รู้ข้อมูลแล้วคุณมาโพสต์แบบนี้ได้ยังไง

ในจังหวัดอุดรธานีค่ะนอนอยู่บนเตียงห้องพยาบาล
สภาพก็คือนอนอ้าปากหายใจแบบลำบากอะค่ะ
ข้อความบอกว่ามีเด็กโดดถีบหน้าอกน้อง
หลังจากนั้นน้องหน้าซีดตัวเกร็งหายใจไม่ออก
ไม่มีครูคนไหนโทรหาผู้ปกครองจนน้องสลบ
มีคนไปตามพี่สาวของน้องซึ่งอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ทันทีที่มาเห็นสภาพของน้องที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน
พี่สาวเลยรีบโทรหาแม่เล่าอาการให้ฟัง
และบอกให้ครูเรียกรถพยาบาลก่อนที่แม่จะมาถึง
เพราะบ้านอยู่ไกล
แต่ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าไม่มีรถ
ครูบอกให้ดูอาการทั้งที่น้องร้องไห้
หายใจไม่ออกจนสลบ
พ่อของน้องก็โทรให้รถพยาบาลมารับ
แล้วก็บอกว่าขับรถมาจากที่ทำงาน
แต่ครูบอกกลับไปว่าทำข้ามหน้าข้ามตาโรงเรียนได้ยังไง
พอไปถึงหมอหมอบอกแบบนี้เลยว่าถ้ามาช้าแค่ห้านาที

แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าน้องหนูเกือบตาย
ได้อ่านข้อความกับได้เห็นภาพนี่นะ

เราก็ต้องสอบถามไปที่โรงเรียนนะคุณภาคภูมิ

ใช่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
น้องนักเรียนคนนี้เนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ป สี่ เท่านั้นค่ะ
โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่า
สังกัดเทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี
ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อว่าท่านผออารีรัตน์นุตะพิบาลค่ะ ครับ
ก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่มกราคมที่ผ่านมา
ตอนเกิดเหตุน้องนักเรียนหญิงคนนี้เนี่ยเล่นอยู่กับเพื่อนผู้ชาย
แต่เพื่อนผู้ชายเนี่ยตัวใหญ่กว่า
แล้วเพื่อนใช้เท้าถีบอก ทำให้น้องเนี่ยมีสภาวะเครียดเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกแล้วก็เป็นลม
ก็พาน้องไปที่ห้องพยาบาลแล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล
พี่สาวของน้องเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็โทรไปตามผู้ปกครอง
แล้วก็ความใจร้อนของผู้ปกครองก็โทรไปเรียกรถพยาบาลซ้ำมาอีก
ทั้งที่โรงเรียนก็เรียกแล้วนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันว่าทางโรงเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียกรถพยาบาลทุกอย่าง
แล้วกำชับให้ครูตามไปดูแลนักเรียนด้วยคือมีครูตามไปสองคนท่านผอบอกแบบนี้
แล้วพอหมอตรวจดูอาการเรียบร้อยก็บอกว่าอาการของน้องไม่น่าจะเป็นอะไรไม่น่าเป็นห่วงก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
ทางโรงเรียนก็เจรจากับผู้ปกครองนักเรียนเรียบร้อยแล้วด้วย
ให้เงินทำขวัญหนึ่งหมื่นบาทแล้วด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วทางผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์มันจบไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
แต่คนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊คช่วงเย็นทั้งที่เหตุการณ์มันจบไปหมดแล้ว
ครับ แต่พอท่านผอโรงเรียนออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะเจ้าของ เฟซบุ๊ก ก็ออกมา ขอโทษแล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงอาการของน้อง
แล้วก็ลบโพสต์ออกไปเลยนะคะตอน นี้โพสต์นี้ไม่มีแล้วใน เฟซบุ๊ก อะนะคะ อ๋อลบแล้ว ครับ
ก็ทางทางพอเนี่ยบอกว่าคนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยผู้ปกครองเด็กบอกว่าคือเขาก็ไม่ทราบเรื่องการโพสต์
แต่พอไปเห็นแล้วเนี่ยก็คือคนโพสต์เป็นหลานของเขาอยู่ที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศใช่ ท่านผอก็บอกว่าคนโพสต์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ควรจะโพสต์ในลักษณะแบบนี้
ก็ชี้แจงเข้าใจกันเรียบร้อยนะครับ